สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะท้องฟ้ามืดครึ้มฝนที่ตกลงมาแบบไม่ลืมหูลืมตาในช่วงนี้นะคะ
เกิดจากพายุเตี้ยนหมู่ค่ะที่อ่อนกำลังลงเข้าสู่ร่องมรสุมของประเทศไทย
ทำให้สุดสัปดาห์นี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรในทุกพื้นที่นะคะ
ต้องระวังน้ำท่วมฉับพลันค่ะจากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานในระยะนี้
อากาศค่อนข้างชื้นค่ะช่วงเช้าอากาศเย็นมีหมอก
เกษตรกรระวังหนอนผีเสื้อชอนใบ ราน้ำฝนในลำไยและอย่าปล่อยให้สัตว์เลี้ยงอยู่ในที่ชื้นแฉะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกฝนตกกระจายหลายพื้นที่ค่ะ
ระวังอันตรายจากน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เกษตรกรระวังโรคตายพลายในกล้วยและโรคใบติดทุเรียนค่ะ
ส่วนภาคใต้ฝนตกตลอดช่วงจุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ
เรือเล็กฝั่งอันดามันงดออกจากฝั่งนะคะในระยะนี้
เกษตรกรระวังโรคเชื้อราในยางพาราและด้วงในมะพร้าวค่ะ
คุณผู้ชมค่ะขณะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเฝ้าระวังฝนตกหนักใช่ไหมคะ
แต่ที่ประเทศจีนเข้าสู่ฤดูเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ
ที่ผ่านมานะคะที่เราเห็นดวงจันทร์กลมโตนะคะในช่วงนี้นะคะ
หรือว่าดวงจันทร์ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งฤดูการเก็บเกี่ยวค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรในจีนก็จะเร่งเก็บเกี่ยวนะคะ
พืชผลก่อนเข้าฤดูหนาวนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ